เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมค่ะเกิดขึ้นที่กรุงเทพค่ะ
มีหนุ่มใหญ่วัยหกสิบสี่ปีคนนึง
เขาร้องสื่อมวลชนเลยว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาสักเดือนหนึ่งได้

อยู่ที่บ้านอยู่ดีปรากฏว่าโดนปลาขวด
คุณผู้ชมจนคนในครอบครัวบาดเจ็บ
ครอบครัวนี้ต้องย้ายไปนอนที่โรงพักเลยนะคะ
ไม่กล้านอนที่บ้านเลยเพราะว่าหวั่นว่าจะโดนทำร้ายอีก
เพราะก่อนหน้านั้นโดนทั้งทำร้ายร่างกายมานานเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มาโดนปลาขวดข่มขู่อะไรกันอีกนะฮะ
ใช่เกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตัวลูกสาวของคนที่แบบโอ้โหโดนทำร้ายร่างกาย
คือนางสาวแพลทองรักแล้วก็นางสาวนิตยาค่ะ

ตอนแรกนะมีการใช้ท่อนไม้ไผ่ตีเข้าที่ศีรษะ
โอ้โหกลางศีรษะคุณพ่อเลยคุณพ่ออายุเยอะด้วยนะคะ

ทีนี้เหมือนกับมีการพยายามใช้อาวุธมีดจะปาดเขาที่คอของคุณพ่อด้วย
แต่โชคดีนะคะคุณพ่อหลบได้ทัน

เดี๋ยวจะมีบาดแผลที่แบบ บริเวณ รอยแก้มอันนี้อันนี้แผลแผลนี้
ส่วนนี้คือสภาพที่โดนท่อนไม้ตีกลางหัวเลย
พ่อบอกโอ้มันตีพ่อกลางหัวเลย
แล้วก็ที่แก้มค่ะคุณผู้ชมก็จะมีรอยเป็นแนวยาวที่โดนอาวุธมีด
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะคะเกิดขึ้นภายในซอยพระรามสองค่ะ
เขตบางขุนเทียนกรุงเทพนี่เองเกิดขึ้น
ช่วงวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมาต้นเดือนที่แล้วนะคะ
แต่ว่าแจ้งความไปแล้วที่สอนอท่าข้ามคดียังไม่คืบหน้า
ตัวนายหนูฤทธิ์ท่านเนี้ยค่ะคนเจ็บนี่เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟัง
บอกว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นจากที่ว่าวันเกิดเหตุอะนะ
คู่กรณีเมาเหล้าอันนี้คุณหนูฤทธิ์บอกนะคะ
นายหนูฤทธิ์บอกว่าคู่กรณีเมาเหล้า
แล้วมาพูดจากับตัวเองว่าอยากตายเหมือนพ่อกูเหรอ
อุ้ยทีนี้ตัวเองก็เลยเหมือนกับตอบกลับคู่กรณีไปว่า
ตายก็ตายไม่เกี่ยวกับกูเรื่องของพ่อมึงสิ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นการถกเถียงกันระหว่างคุณหนูริสกับคู่กรณี
สุดท้ายค่ะคู่กรณีที่ถามหาว่าอยากตายเหมือนพ่อมึงเหรอ
ก็เข้ามาทำร้ายร่างกายเลยฟังเพิ่มเติมหน่อยค่ะ เขามาดึงคอเสื้ออย่างนี้เลย ดึงอย่างนี้ เจอจะเชือดคอจะเชือด ผมก็ ใช่ครับ แล้วผมก็หลบก็โดนตรง อืม คือถือมีดมาด้วยว่างั้น โอ้ อันนี้ก็เลยโดนแก้มไปหนึ่งทีครับ นั้นแล้วตอนนี้เขาก็ออกไป อ่า
เขาก็ไปโวยวายอยู่ฝั่งนู้นแหละ เนี่ยดูสิคะคุณลุงหนูฤทธิ์นะคะคุณลุงก็คือกับครอบครัวลูกสาวก็ต้องหนีกันไปนอนโรงพักหมดเลย
เพราะว่ากลัวเรื่องความปลอดภัยตัดสินใจไปนอนที่โรงพักให้ตำรวจดูแลเลยนะคะ
ทีนี้ตัวคุณลุงบอกว่าเรื่องราวนี้มันเกิดมาสักประมาณเกือบเดือนหนึ่งได้แล้ว
คดีความยังไม่คืบหน้าเลยยังจับตัวคนทำผิดไม่ได้
ทั้งทรัพย์สินชีวิตโอ้โหเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทุกวัน
ก็เลยเหมือนกลับมาอยู่โรงพักและวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะเจ้าที่ตำรวจนะคะในพื้นที่สอนอท่าข้าม
ช่วยตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุเพื่อมาดำเนินคดีหน่อยค่ะ